ตกแน่ทอนฝน ข้านข้านเปิดเครื่องหดน้ำมันนี่

ผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราวันนี้อยู่ในสวนนะคะ มาดูสวนมาเข้าสวนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
กับดาวประสาท
เปลืองน้ำมันค่ะน้ำมันแพงแพงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่า
ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้นะอืมกลุ่มเมฆที่จะทำให้เกิดฝนทั่วไทยเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
แต่จะไปเจอนิดหน่อยตรงทางตะวันตกของประเทศนะคะ นี่นี่ตรงนี้นะกาญจนบุรีเพชรบุรีราชบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่เห็นเป็นเมฆสีเขียวแบบนี้คือใช้คำว่าแค่มีความเป็นไปได้ว่าจะทำให้เกิดฝน
ถ้าเกิดฝนจริงๆนะ จะเป็นสีเหลืองกับสีส้มทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้โดยรวมของประเทศค่ะ
ฝนจะเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนช่วงนี้ก็คือลมใต้และลมมรสุม
ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมมรสุมประจำฤดูเขามีกำลังแรงขึ้นและยิ่งมาทำงานประสานกันค่ะ
ฝนมันจะตกมากยิ่งขึ้นแต่ตอนเช้ามันไม่ตกไงเนี่ยดูตรงนี้ค่ะ
ตอนเช้าไม่ค่อยมีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนได้เลยนะแล้วฝนมาช่วงไหน
ฝนเริ่มก่อตัวตอนเที่ยงแต่จะตกจริงๆช่วงเย็นจนถึงค่ำ เนี่ยดูตรงนี้นะคะเนี่ยมาแล้วเนี่ยฝนภาคตะวันออกฝั่งตะวันตกของประเทศไทยและลากยาวไปจนถึงภาคใต้เลยเย็นจนถึงค่ำมีโอกาส
ที่จะเกิดฝนได้ภาคอีสานก็ด้วยนะนิดนึงนะคะพอ ลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้น
แบบนี้คุณผู้ชมจะต้องระวังด้วยนะคะเรื่องของอุณหภูมิ
เช้าเนี่ยเขาบอกว่าคนเท่าคนแก่ให้สังเกตแบบนี้
หรือว่าบ่ายเขาจะเริ่มมาแล้วก็ให้สังเกตแล้วกันนะคะวันนี้
และหลังจากนี้ไปค่ะใครที่จะต้องเตรียมตัวนะคะ
ก็คือคนที่อยู่ริมตลิ่งต่าง
เพราะว่าฝนจะหนักขึ้นไปจนถึงปลายเดือนด้วย
อาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำท่วม
ส่วนคลื่นค่ะใครที่จะไปเที่ยวฝั่งอันดามัน
แล้วก็ออกเรือหาปลาแหมงดได้งดก่อนเนอะ
เพราะว่าโอ้โหคลื่นเข้าประชิดฝั่งมากเลยค่ะ
และคลื่นสูงด้วยนะคะแถวแถวระนองพังงาภูเก็ต
สูงได้สองเมตรเลยนะแต่ว่าอ่าวไทย
ฟ้าโปร่งโล่งสบายคลื่นลมสงบดีค่ะ